มาดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะคะหลายที่รวบรวมให้
คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะพาไปดูจังหวัดแรกกันก่อนเลยที่
ชัยนาฏมีพิธีเผาข้าวหลามสามัคคีต้องนิมนต์พระมาร่วม
พิธีด้วยค่ะเนี่ยวัดหัวเด่นตำบลบางขุดอำเภอสรรคบุรี
จังหวัดชายนาฏได้นิมนต์พระสงฆ์ แล้วก็เนี่ยสักประมาณ
รูปอะค่ะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ด้วยนะสิบรูปมา
เจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาในพิธีเผาข้าวหลามสามัคคี
กระบอก พระครูโกวิทชัยกิจเจ้าอาวาสวัดหัวเด่นเล่าบอก
ว่าทางวัดเนี่ยได้จัดประเพณีเผาข้าวหลามสามัคคี ห้าพัน กระบอก
ติดต่อกันมาเป็นปีที่แปดแล้วนะคะเพื่อให้ชาวบ้านได้รวม
แรงร่วมใจสามัคคีกันที่วัดไม่ออกไปมั่วสุมอบายมุกใน
ช่วงเทศกาลปีใหม่โดยวัตถุดิบที่นำมาเผาข้าวหลามก็จะมา
จากการบริจาคของชาวบ้านใช้ข้าวเหนียวเท่าไหร่รู้ไหม ห้าร้อยกิโล
กรัมครึ่งตันนะคุณ มาเผากันแบบนี้ค่ะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมคน
ก็จะมารวมตัวเตรียมงานเผาข้าวหลามกันในวันที่หนึ่งธันวาคม
มกราคมที่ผ่านมาพอเผาเสร็จปุ๊บก็นำมาถวายพระแล้วก็แจก
ใจให้กับพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ นะครับไปต่อที่วัดป้อม
รามันครับจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะฮะนี่เขาบอกว่ามี
คุณโปรประหยัดมากแสงจำได้ใช่ไหมเป็นโปรกอล์ฟชื่อดังของ
ไทยพาครอบครัวและเพื่อนโปรกอล์ฟต่างเข้าไปกราบขอพรพระครู
เกษมจันทวิมลหรือว่าพระอาจารย์แดงนะเจ้าของฉายานิ้วมหา
มงคลนะเจ้าอาวาสวัดป้อมรามใหม่พร้อมกับลงนะเศรษฐีเสริมบารมี
เสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคลช่วงของปีใหม่แล้วก็สร้าง
ขวัญกำลังใจเตรียมก่อนจะไปแข่งขันในปีนี้นะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรประหยัด
ก็จะลงแข่งขันนะฮะก็บอกว่ามากราบพระอาจารย์แดงหลายครั้ง
แล้วไปแข่งก็จะมักจะประสบความสำเร็จตลอดก็เลยมาลงนะ
สักนิดนึงเผื่อปีนี้จะได้แชมป์กับเขามาบ้างนะครับ ปิดท้ายกันที่ศาลปู่แพ่งในวัดเลียบบ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะชาวบ้านเนี่ยมาร่วมพิธีบวงสรวงปู่แพ่งบรรพบุรุษที่มาลงหลักปักฐาน
เป็นคนแรกของตำบลไผ่ชาวบ้านหกหมู่บ้านเอาเครื่องเส้น
สังเวยหัวหมูอาหารข้าวหวานแล้วก็เหล้ามาถวายค่ะมีการ
ชกมวยไทยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ให้ปู่แพ่งได้ชมด้วยนะ
เพราะว่าปู่แพ่งเนี่ยชอบดูการชกมวยมากโดยพิธีบวงสวง
ปู่แพ่งจะจัดในช่วงปีใหม่เพราะเป็นเวลาที่ลูกหลาน
ได้กลับบ้านเกิดพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ
คุณผู้ชมเหตุไฟไหม้ยังไม่หมดไป ยังมีมาอีกนะ
แล้วช่วงบ่ายยังมายังไม่บ่ายสิ